อย่างใบเฟิร์นพิมชนกแล้วก็ปันสุทัศตานั่นเอง
เป็นสาวหมวยรวยเสน่ห์ตัวจริงคุณค่ะ
ปกติหลายคนบอกว่าเอ๊ะตุดจีนจะต้องใส่แต่สีแดงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

คุณดูกี่เผาสองพันยี่สิบสองค่ะแบบนี้เลยจ้ะ
เอวลอยนิดนะคะกระโปรงกางเกงสั้นเซ็กซี่
แจ๊คก็แต่งตัวคล้ายน้องได้นะหุ่นเธอก็เหมือนปันอยู่นะ
เหลือแต่หน้าฉันไม่ได้อะเธอแต่ว่าพยายามอยู่
ใช่ค่ะขยับขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งค่ะกับสองสาวสวยระดับนางเอกเลย
มาในลุคของสาวหมวยหวานสีชมพูเลยนะคะ
เน้นมีพร็อพหน่อยเป็นพัดเลยเป็นกระเป๋าขนนกเอ่ยดูอลังการมากขึ้น
แถมโลเคชั่นนี่เช็คอินให้ถูกที่วัดจีนไปเลยจ้

เลเวลความแซ่บกันต่อเนื่องเลยค่ะกับนักร้องสาววันเดอร์เฟรม
ตรุษจีนทั้งทีขอจัดเต็มเอาประทัดมาทำเป็นชุดคุณดู
นี่ใครอย่าไปแกล้งน้องจุดไฟนะตุ้มต้ามเลยนะ

ถูกต้องค่ะเอามาเย็บเรียงติดกันเป็นชุด
แต่เตือนก่อนเลยนะว่าชุดนี้ใส่แล้วห้ามเดินไปไหน
โดยเฉพาะวัตถุไวไฟ

ปิดท้ายกันที่รุ่นใหญ่ขวัญใจพี่แจ๊คคนนี้เราอ่านข่าวคุณพี่เขาบ่อยมากเลย

เจ้าแม่คอนเทนต์ของเราเอากับเขาด้วยค่ะ
ขอแปลงโฉมเป็นแบบว่าฮองเฮาออกเดินมาเล่นเที่ยวนอกวังนะคะ
ของพี่นุ้ยบอกเลยว่าสวยมาก
เครื่องหัวแบบอลังการนะฮะ
ไม่มีใครต้านไหวจริงคุณผู้ชมค่ะนะคะ
สาวผ่านไปขอดูอาตีแบบรุ่นใหญ่ดีไหม

โย่งเชิญยิ้มมากับเขาด้วยค่ะ
ไม่ธรรมดาเล่นงิ้วไปเลย

อันนี้แต่งหน้าเอง ด้วยแล้วก็ เขียน บทเล่น งิ้วเอง ด้วยแหมว่า เอ๊ะ สิ่งที่พระ เจ้าตา
อารมณ์ดีทั้งแข็งแรงขนาดนี้
หาคอนเทนต์สนุกมาโชว์ พวกเราทุก เทศกาลจริงๆนะคะ ตัดสินใจ เปิด พระอบ
โหนะคะเรียกว่าเป็นสีสันช่วงตรุษจีนจริงเลยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะขออังเปล่าจังเลย

ตัวตัวไกลแต่เราแก่แล้วนะเราต้องให้น้อง